คุณแม่จะมาเอาค่าตัวคุณชนะทั้งหมดไปอีกเหรอคะ
อยากให้คุณตั้งใจดูค่ะเพราะว่า
ถ้ามาทุกวันนี้ไม่ต้องทำอะไรกันแล้ว
ไม่คุณแม่ก็มาทักทาย
คุณชนะก็ยังได้รับเต็มเหมือนเดิม

เพราะอะไรเพราะว่าวันพิเศษไงทั้งทีวันคุณแม่วันแม่แห่งชาติใช่ไหมคะ
ทีมงานของเราก็เลยใจดีใจดีค่ะ
พาคุณแม่และลูกของดิฉันคือน้องสเกลที่อยู่กับคุณยายเนี่ยนะคะ
บินตรงมาถึงกรุงเทพเลยแล้วก็พาไปทานอาหารอร่อยกัน
อยากจะให้คุณผู้ชมดูเพราะว่าร้านอาหารร้านนี้ก็เด็ดนะคะ
กิจกรรมที่เราทานข้าวกันเนี่ยก็สนุกสนานมีเรื่องขำเยอะเลยคุณผู้ชม
เอาเป็นว่าไม่เสียเวลาไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ
วันนี้ค่ะนิวก็กำลังพาคุณแม่ไปทานข้าว
เนื่องในวันพิเศษก็คือวันแม่นั่นเองนะคะ
ขอแนะนำเลยดีกว่าคุณแม่อ้อยค่ะ และน้องสเกลลูกสาวค่ะ
หลับสบายเลยกำลังเพิ่งเดินทางมา
สดร้อนบินตรงมาจากศรีสะเกษเลยค่ะ
คุณแม่ขาได้นอนไหมคะ?
ตื่นเต้นมากค่ะ ปกติมาหานิวบ่อยนะ
แต่วันนี้มันมาแบบวันพิเศษไงถึงสนามบินประมาณหกโมงเช้า
น้องสเกลก็วิ่งมาเลยหลับมาเลย

ค่ะ คือตอนนี้คุณแม่เนี่ยเป็นผู้ดูแลหลักอย่างเป็นทางการนะคะ ค่ะ

อากาศดีค่ะบรรยากาศร่มรื่นธรรมชาติค่ะ

เมนูปลานะ ปลานี่มีโปรตีน ปลาย่อยง่าย อ่า
และที่สำคัญปลาอยู่ในน้ำคือไม่ใช่ใจเย็นค่ะ
มีปลาโหยดด้วยปลา มีปลาโหยด
ทีมงานเนี่ยวันนี้ก็จัดไว้ให้อย่างดีนะคะ
ไม่รู้ว่าจะถูกใจคุณแม่หรือเปล่า
ว่าแต่คุณลูกตื่นแล้วค่ะสวัสดีคุณผู้ชมหน่อยค่ะ
จ้าเอ๋คุณผู้ชมด้วยค่ะตอนนี้เราก็มาถึงร้านหอมปลาเผาแล้วค่ะ
อยู่ที่ลาดพร้าว แปดสิบเจ็ด ร้านนี้นะคุณผู้ชมสายอีสานเนี่ยพลาดไม่ได้เลยค่ะ
เพราะว่าเป็นร้านอาหารไทยอีสานโมเดิร์นที่มีเมนูเนี่ยมากมายหลากหลาย

มาแล้วค่ะ อาหารที่สั่งเอาไว้เป็นยังไงคะ เต็มขนาดนี้มีตังค์จ่ายหรือเปล่า?
ก็ไม่รู้สินะ แต่ว่าสิ่งที่รู้แน่ๆคือ ตอนนี้น้องสเกลกินก่อนแล้วค่ะ
เมนูที่ยายชอบซะด้วยกินเป็นตัวอย่างละ
เอาอย่างนี้ดีกว่าคุณแม่ค่ะเมนูมากมายหลากหลายอย่าง
เรามาเริ่มที่เมนูที่คุณแม่ชอบก่อนเลย
นั่นก็คือนี่ค่ะ กินเมี่ยงปลาทับทิมก่อนเลย

จียวไหมคะ เจียวแล้วเราพอ

แล้วเอาผักกินเลย นี่เราตอนเด็กไม่ค่อยชอบปลานะ ไม่ชอบเลย
เมนูที่คุณแม่ชอบทำให้ทานคือ ค่ะ

เป็นเมนูเดียวที่คุณแม่ทำได้

จับโยนทุกอย่างลงหม้อปิดฝา

เคล็ดลับความกินไม่เคยอิ่มคืออะไรคะ?

ทำนิดเดียวอะ มันมีจำได้
มันมีช่วงหนึ่งที่หนูไม่ค่อยอยากไปโรงเรียนใช่ไหมคะ
เพราะว่าความรักนั่นเองนะคะ
ลูกไม่อยากไปโรงเรียนแต่พ่อแม่รู้ว่าลูกเนี่ย
จะต้องไปเรียนมีการศึกษาติดตัวไว้เพื่ออนาคตที่ดี

วันนี้ก็ถือว่ามีทั้งคุณแม่มีทั้งคุณลูกมาทานข้าวเนื่องในวันแม่ด้วยดีมาก
แต่ว่าเมนูของเราเนี่ยไม่ได้มีแค่เมี่ยงปลาเผาที่คุณยายชอบเท่านั้นนะคุณยายค่ะ

คุณแม่ไม่ดุแต่คุณแม่น่ากลัว

นำไม่ว่าจะสนับสนุนทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ
หนูก็จะพัฒนาตัวเองนะคะ
แล้วก็จะดูแลคุณแม่ให้ดีกว่านี้นะคะ
รวมถึงคนนี้ด้วยนะคะ
แล้วก็ขอให้คุณแม่คุณลูก happy ทุกๆคนในวันแม่แห่งชาตินะคะ

น่ารักมากเลยอะ
มันเป็นโอกาสที่สำคัญจริงนะ

ค่ะคุณลูกนะคะแล้วก็คุณแม่แล้วคุณยายนะคะ
แล้วดิฉันก็ได้เป็นทั้งคุณลูกเป็นทั้งคุณแม่ด้วยนะคะ
เข้าใจความรักแบบบริสุทธิ์ความรักที่มีแต่ให้
วันนี้เรารู้สึกว่าเรารักลูกขนาดไหนก็

เวลาเขาป้อนผักให้น้องสเกลนั้นน่ารักนะ

สังเกตว่าน้องสเกลป้อนผักให้คุณแม่เยอะกว่าค่ะ จริงค่ะอยากให้แม่กินผักเยอะ น่ารักมากเลยก็เอามาให้คุณผู้ชมดูเป็นความน่ารักของครอบครัวของคุณนิวนาวนะ
ใช่ ส่วนใครอยากจะไปใช้ช่วงเวลาแห่งความสุขด้วยการพาคุณแม่พาครอบครัวไปทานข้าว เจนน่ะ

อย่างร้านที่ที่ฉันไปก็อยู่ลาดพร้าวแปดสิบเจ็ดนี่เอง
หรือว่าไปที่ไหนก็ได้ทำที่บ้านทานก็ยังได้เลยนะคะ